ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูความแซ่บแบบฉบับพริกขี้หนูกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้มีกระแสดราม่านะบอกว่าเธอเนี่ยหันหน้าหันหลังเหมือนกัน
แต่หลังจากผ่านกระแสดราม่าเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหุ่นบอกเลยว่า
หลังมาแซ่บเวอร์มีเท่านี้ก็แซ่บได้นะคะ
เห็นบอกหนุ่มเนี่ยเห็นแล้วต้องแบบว่าแบบ

ที่ใส่เล่นขึ้นคอนเสิร์ตต้องบอกว่าชาวเน็ตแชร์กันรัวว่า
เห็นหุ่นเล็กไซส์มินิแบบนี้ก็เซ็กซี่เหมือนกันนะคะ
คือเป็นชุดที่แบบมีอยู่แล้วแล้วหยิบมาใส่
แล้วไปมาแบบอ้าวฮือฮาเฉยอะไรอย่างนี้ค่ะ

พูดกับเราในโมเมนต์แรกเราก็จะขอบคุณค่ะ
เราขอบคุณไปแล้วเราเขินแล้วเราไม่รู้จะทำไงแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนน่ารักไงทำอะไรมันก็น่ารักไม่ได้ดูแบบว่าเกินงามนะ

ลองเราไปหยิบมาใส่สิไม่ใส่จะดีกว่า